คุณผู้ชมคะมีผู้ชายคนหนึ่งส่งข้อความหาหมอปลาบอกว่าหมอปลาช่วยด้วย

อยู่เนี่ยพูดภาษาเหมือนไม่เป็นภาษาคน
มีอาการแบบปากค้างตัวเกร็งมือเกร็งอะไรไปหมดเลย

Thank you ดีนะ
นี่แล้วหมอปลาผมว่าจะพาไปหาหมอปลา

ตอนนี้หมอปลาแกวันพระเขาไม่ทำพิธี

คลิปนี้ไปให้หมอปลาผู้ชายที่เห็นอีกคนใน คลิปนี้คือเจ้านายของแฟนสาวเขานี่ แหละค่ะ สวนสวน

คือสองคนนี้เขาอยู่ที่ย่านประเวทที่กรุงเทพอยู่ห้องเช่า
หมอปลาได้คลิปปุ๊บมาเลยค่ะมาหาเลยนะที่ย่านประเวทนี่แหละ
มาดูอาการค่ะหมอปลาก็ให้ผู้หญิงเนี่ยกำฝ่ามือของหมอปลาเอาไว้ดูว่าจะสัมผัสอะไรได้บ้าง
แล้วก็หมอปลาเนี่ยลองเอามือจับหัวของฝ่ายหญิงเอาไว้
หมอปลาบอกมันไม่มีอาการอะไรเลยนี่เป็นจังหวะที่หมอปลาเมื่อสักครู่นี้เดินมาที่ห้องเช่า

ล่อเมียทั้งคืนเลยมั้งท้องแข็งเนี่ย เราย้ายมาอยู่ห้องที่ประเทศไทยเนี่ย

บอกอยู่มันก็จะสั่นขึ้นมาเองแบบนี้แหละ
แต่คือแบบมันจะเป็นอาการแบบนี้ค่ะ
แต่หมอปลาบอกจับมือก็แล้วจับหัวก็แล้วนะ
ไม่รู้สึกถึงวิญญาณคิดว่าไม่น่าใช่อาการผีสิง

นี่น้องผู้หญิงคนนี้เขาอายุยี่สิบสามปีเป็นชาวลาวนะ
เขาก็ถามข้อมูลว่าอาการเนี้ยมันเริ่มเป็นมาเมื่อไหร่เออ
เธอก็เล่าบอกว่าคือก่อนหน้านี้ก็ปกติดีแหละแต่ มันมีเหตุการณ์ที่เธอช็อกหมดสติ
เพราะเครียดเรื่องเงินสี่หมื่นที่ยืมเพื่อนชาวลาวไปคลอดลูก
พอฟื้นมาก็จำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็มีอาการปากสั่นแบบนี้
กลางคืนก็นอนไม่หลับเป็นมาเดือนหนึ่งแล้ว อืม
ตอนแรกเนี่ยถึงขั้นต้องให้ญาติที่อยู่ประเทศลาวให้หมอธรรมนั่งทางใน
ส่งกระแสจิตมารักษาข้ามประเทศเลยนะคะ แต่ก็ไม่หายค่ะ ครับ
สามีบอกตอนนี้เขาก็ไม่ได้ทำงานต้องพักงานมาดูแล
ไม่มีรายได้จุนเจือครอบครัวเลยเขาบอกท้อมาก

เรื่องเงินค่ะ เครียดเรื่องเงินทำไมครับเกี่ยวทำไมถึงเครียดเรื่องเงิน เป็นหนี้ใครครับ หนูเป็นหนี้เขาค่ะ เป็นหนี้ที่ดินแล้วก็เป็นหนี้ยืมคลอดนี่ค่ะ ใช่ค่ะ รู้สึก
ว่าจะสามสี่หมื่นนี่แหละค่ะ
กีบครับ เงินบาทแล้วแล้วคือตอนตอนที่ตอนที่เรายังท้องอยู่เนี่ย เรามีความเครียดไหมยังไม่ได้คลอดนะครับ เครียดเรื่องอะไรครับเพราะอะไรครับ เงินบาทค่ะ เครียดค่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะหนูจำไม่ได้แล้วค่ะ

การสั่นมาเป็นพักนะคะอันนี้ไม่สั่นเลยนะตอบชัดเจน

เจนเลยบอกเครียดค่ะเป็นหนี้ค่ะ
บอกเครียดเรื่องเงินเป็นหนี้สามสี่หมื่น
เรื่องถี่ดินด้วยแล้วก็เงินที่ยืมเขามาคลอดลูก

บอกสามสี่หมื่นเป็นหนี้สามสี่หมื่นติเปลี่ยนเรื่องเลย
ติถามอยู่ดีเปลี่ยนเรื่องเลย

ติก็ยังลำบากอยู่เหมือนกัน อ๋อเหรอคะ
เอางี้หมอปลาบอกว่าหมอปลาว่าไม่ใช่ผีสิงหรอก
เอาอย่างนี้ละกัน เดี๋ยวพาไปรักษาอาการป่วยที่เพชรบุรีนะ

ที่บ้านหมอปลาแต่ว่าไม่ได้ไปเปล่านะหางานให้ทำด้วย

เดี๋ยวให้ไปเป็นลูกจ้างไปทำงานกับเสียเปีย
เจ้าของแฟนชายหมูปิ้งนมสดอร่อยจุงเบย
อันนี้เปียเขาจะไปกับหมอปลาอยู่บ่อย

ตอนนี้ก็ไม่มีงานทำกันทั้งคู่คุยกับเสียเปียเลยจ้ะ
ก็มีหมูปิ้งที่ขายหมูปิ้งให้ได้หรือว่าจะมาเป็นพนักงานเสียบหมูปิ้ง เป็นพนักงานเสียบหมูปิ้งนั่งเสียบนั่งเสียบ นั่งเสียบเฉยๆได้อยู่ค่ะ ค่ะ เสียบเฉย ๆเออ เดี๋ยวเสีย เสียเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาก่อน

ที่ไทยก็คือเราจะนอนคิดนอนเครียดถึงเรื่องหนี้สินทุกวันทุกวันถูกไหมฮะ อ่า ใช่ค่ะ หนูก็
เครียดค่ะจ่ายค่าลง

เนี้ย เท่าที่หมอดู คือเท่าที่ผมดู

จะเครียดมากกว่าก็เลยทำงานไวนะคะหมอปลาเนี่ย

เลยบอกอ่างั้นมารับสองสามีภรรยาคู่นี้

ข้าวของเครื่องใช้ขึ้นกระบะไปอยู่โรงงานเสียเปี๊ยที่เพชรชบุรีเลย
จะได้มีงานทำมีเงินรักษาเลี้ยงดูตัวเองใช้น่งใช้หนี้ระหว่างรักษาตัวได้ด้วย
เปียยังมอบเงินสามพันบาทให้ในจ้างของน้องผู้หญิงคนนี้ด้วยนะ
เพราะว่าสองคนนี้เขายังติดค่าจ้างอยู่ขออภัยติดค้างค่าเช่าห้อง
เสียเปี๊ยกก็เลยเอาเงินให้ไปแล้วก็เนี่ยพาไปทำงานที่เพชรบุรีแล้ว
จะได้ไปเคลียร์ค่าห้องก่อนใช่ไหมก่อนจะย้ายไปแล้วก็อย่าลืมบอกเพื่อนเขานะ
เพื่อนเขาจะได้ไม่เครียดว่าเออสี่หมื่นบาทเดี๋ยวจะไปทำงงทำงานแล้วก็หาเงินมาใช้
ไม่ได้หนีเนอะ ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนจะเครียด